คุณผู้ชมใครทำงานอยู่ต้องเตือนกันแบบนี้เรื่องของยาเสพติดอย่าไปแตะต้องมันนะครับ
จากมีผู้ชายคนหนึ่งเขาทำงานเป็นนุ่มปรายศนีย์ตอนพักเที่ยงก็กลับไปที่บ้าน
แต่ไม่ได้กลับไปพักไม่ได้กลับไปทานข้าวกลับไปเสพยาไอซ์
แล้วเสพจนช็อกแล้วก็เสียชีวิตคาบ้านพักเลยคุณผู้ชมนะครับ
ตำรวจโรงพักแหลมชะบังเข้าไปตรวจสอบศพของนายวิรัตนวรคนนองอายุ สามสิบเก้า ปีครับ
เขาก็นอนเสียชีวิตอยู่ในที่นอนนะฮะที่บ้านพักที่ตำบลทุ่งสุขราอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรีครับ
ในสภาพเนี่ยเขาสวมเพียงเสื้อปรายศนีย์สีแดงอยู่แบบนี้นะฮะแล้วก็กางเกงในครับ
ใกล้กันเนี่ยนะฮะพบอุปกรณ์การเสพยาไอซ์หนึ่งชุดแล้วก็ยาไอซ์อีกจำนวนนึงก็เก็บทั้งหมดนั้นเป็นหลักฐานเนี่ยครับ
ในห้องเนี่ยไม่ได้มีร่องรอยการต่อสู้หรือว่าการถูกทำร้ายนะครับเขาไม่ได้ถูกทำร้ายจนเสียชีวิตนะฮะ
เพื่อนบ้านเขาบอกแบบนี้ ผู้ตายเนี่ยนะทำงานเป็นบุรุษปรายศนีย์ก็จะกลับมาตอนพักเป็นประจำทุกวันนะ
กลับไปทานข้าวบ้างกลับไปนอนพักบ้างนะฮะแล้วก็ไปทำงานใหม่ตอนบ่ายโมง
เพราะว่ามันอยู่ใกล้กับที่ทำงานแต่เมื่อวานเนี่ยเอ๊ะตอนบ่ายก็ยังไม่ออกไปทำงาน
เพื่อนบ้านก็สงสัยทำไมไม่กลับออกไปเหมือนที่เคยกลับไปนะครับก็เลยไปดูแล้วก็พบว่าเสพยาจนเสียชีวิตนะครับ
ตำรวจก็สันนิษฐานแบบนี้ผู้ตายกลับมาแล้วก็เสพยาไอซ์จนช็อกไปเลยแล้วก็เสียชีวิต
กู้ภัยก็เลยต้องนำศพไปส่งชนสูตรที่โรงพยาบาลแหลมชะบังนะฮะก่อนที่จะติดต่อญาติมารับศพต่อไปนะครับ